เหตุสลดตึกธนาคารไทยพาณิชย์ ไม่ใช่ไฟไหม้และไม่ใช่ระเบิดแต่ผู้เสียชีวิตทั้งแปดรายขาดอากาศหายใจเพราะแก๊สไฮโดรเจน ฟังจากปากหัวหน้าชุดนักดับเพลิงที่อยู่ในเหตุการณ์ ถามตรงๆ สิบเก้านาฬิกา